เข้มข้นของกีฬาในบ้านเรานะครับ
นอกเหนือจากโอลิมปิกนะครับที่คัดเลือกของวอเล็กบอล
มาดูฟุตบอลกันต่อเนื่องทุกวันอยู่แล้ว
ก็กลับมาซ้อมหลังจากที่หยุดพักในช่วงเทศกาลปีใหม่ครับ
เมื่อวานก็เข้าแคมป์วันแรกนะครับ
ทั้งยี่สิบสามคนนะครับกลับมาอีกครั้งในรอบสอง
เดินทางมารายงานตัวกันพร้อมหน้าเลยนะครับ
รวมถึงสุพนัทเหมือนตากองหน้าจากบุรีรำที่มาสมทบกับทีมเป็นวันแรก
จากก่อนอันนี้มีอาการบาดเจ็บต้องรักษาตัวกับต้นสังกัดอยู่
อากิระนิชิโดครับกุญซือทีมชาติไทยก็เน้นไปที่การเรียกความฟิตของร่างกายเป็นหลัก
เพื่อให้นักเตะกลับมาสมบูรณ์เต็มที่ก่อนจะเพิ่มความเข้มข้นในการซ้อมครั้งต่อไป
ขณะที่สุพนัทเหมือนตาครับกองหน้าดาวรุ่งยืนยันว่าช่วงของสุดท้าย
พร้อมกับชี้ว่าต้องพยายามแก้ไขเรื่องความเข้าใจและการสื่อสารในทีม
เพราะที่ผ่านมาเพื่อร่วมทีมมีโอกาสซ้อมด้วยกันน้อย
ซึ่งกองหน้าจากบุรีรำก็บอกว่าร่างกายฟิตสมบูรณ์เต็มร้อยแล้วนะครับ
พร้อมยืนยันว่าตัวเองแล้วก็เพื่อร่วมทีมจะพยายามอย่างเต็มที่

แล้วก็อยากจะฝากให้แฟนฟุตบอลไทยนั้นร่วมเชียร์นักเตะรุ่นอายุไม่เกิน

โปรแกรมของทีมไทยนะครับจะมีอุ่นเครื่องแบบปิดกับสาวดีอาราเบีย
กลุ่มของไทยเนี่ยนะครับจะเตะที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับ
เวลาสองทุ่มสิบห้าทั้งสามนัดนะครับ
รายการนี้เน้นย้ำนะครับว่าคัดเอาสามทีม
ไปเล่นโอลิมปิกเกมที่ญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพ
แต่ถ้าเกิดญี่ปุ่นเนี่ยเข้ารอบรองด้วยนะครับ
ก็จะได้โคต้าไปเลยนะครับสำหรับทีมที่เข้ารอบรองได้

มกราคมนะครับไทยพบกับออสเตรเลีย
แล้วก็สิบสี่มกราคมนะครับไทยจะพบกับอีรักษ์ครับ